วัดห้วยมงคลกันหน่อยเขามีการปลูกเสกไอ้ไข่
คุณผู้ชมครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่กำลังได้รับความนิยมตอนนี้
นะฮะวัดห้วยมงคลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
คักมากเลยนะฮะชาวบ้านก็ไปกันเยอะไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษ
หลวงพ่อทวดครับหรือว่าหลวงปู่ทวดแล้วก็ปลูกเสกไอ้ไข่เนื้อทองเหลืองด้วย
ขนาดความสูงสามเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตรน้ำหนักหนึ่งตันนะฮะ
ถอดแบบมาจากนู่นเลยครับไอ้ไข่ไม้ตะเคียนพันปีในวัดนั่นแหละนะครับ
ทางด้านของพระพิสารสิทธิคุณเจ้าอาวาสพร้อมด้วยพระเกจิไปร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพลียงนะฮะ
งานนี้จัดขึ้นรวม สี่ วันจนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม แล้วก็มีสมเด็จพระราชาคณะสี่รูปร่วมพิธีแต่ละวันด้วยนะครับ
พร้อมกันนี้เจ้าวาดวัดมงคลนะฮะยังนำวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเล็กนะฮะ
เนื้อว่านแล้วก็เหรียญไอ้ไข่รุ่นขวัญถุงเนื้อทองแดงเข้าพิธีปลูกเสกด้วยครับ
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนนะฮะเป็นของขวัญปีใหม่นะกับนักท่องเที่ยวทุกคนที่ไป
ในวันขึ้นปีใหม่ก็คือหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดี๋ยวจะแจกเพียงวันเดียวเท่านั้นนะครับ
ขณะที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
จัดพิธีปลุกเสกชนวนมวลสารที่นำมาเป็นส่วนผสมของวัตถุมงคล
รวมถึงปลุกเสกไอ้ไข่สามนครกุมารทองเลิฟเลิฟสามสิบล้านนะครับ
แล้วก็พระพุทธรูปพระเงินพระทองหน้าตักเก้านิ้วในวาระพิเศษโดยมีเกจิชื่อดัง
ร่วมพิธีนั่งปรกนะครับเพื่อให้เกิดความเข้มขลัง
พร้อมกันนี้นะครับพระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าวาดเนี่ยนะครับ
ยังนำผ้ายันกันภัยกันฟ้ากันฝนแคล้วคลาดปลอดภัยขนาดผืนใหญ่ทีเดียวนะครับ

แจกให้ผู้เข้าร่วมพิธีด้วยครับ
ปิดท้ายที่วัดหนองรีที่ชนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อวานเขามีการจัดงานฉลอง
เปิดวิหารพฤกษาคีรีศรีบุรพานะคะ
ชาวบ้านไปร่วมงานกันเยอะกว่าห้าร้อยคน
แต่ว่าทีนี้ไฮไลท์ของงานมองขึ้นไปบนฟ้าค่ะ
มีนักบินพารามอเตอร์นี่ค่ะ
นำเหรียญหลวงพ่อเข้างอก๑๓๙เหรียญนะครับ
โปรยลงมาจากฟากฟ้าแบบนี้
ชาวบ้านก็ไปเก็บนะแล้วก็นำกลับไปบูชา
หรือถ้าเกิดใครบอกว่าไม่อยากได้เป็นเหรียญ

ก็นำเหรียญไปแลกเป็นเงินนะคะจะได้เงินเนี่ย สามพันบาทนะคะ
เจ้าอาวาสวัดบอกว่าไม่ได้แจ้งญาติโยมไว้ล่วงหน้าหรอกนะ

ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ที่เก็บเหรียญได้ก็ดีอกดีใจแล้วค่ะ ครับ

บางส่วนก็บอกว่าไม่อยากได้เงินอยากได้เหรียญมากกว่าเก็บไว้บูชานะคะ